คนเก่งอย่างแม่โบ แวนด้านะคะที่หลายวันก่อนนี้ ค่ะ
ได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวพร้อมกับข้อความสุดเศร้า
ที่เป็นการระลึกถึงพระเอกผู้ล่วงลับอย่างคุณปอทฤษฎี
เนื่องในวันครบรอบการแต่งงานค่ะ
มีความเคลื่อนไหวของความน่ารักอยู่ตลอดเวลา
สำหรับอินสตาแกรมของโบแวนด้าคุณแม่สุดฮอต
ระยะหลังเธอมักโพสต์ภาพน่ารักของลูกสาวอย่างน้องมะลิ
และสามีผู้ล่วงลับปทฤษฎีอยู่เรื่อย
โดยเมื่อหลายวันก่อนเธอได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานแต่งงาน

พร้อมเขียนแคปชั่นบรรยายให้ได้ทราบว่าเป็นวันครบรอบวันแต่งงาน
ซึ่งหลายคนที่ติดตามและได้เห็นภาพนั้น
ก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่โศกเศร้า

ที่เธอมีต่อปทฤษฎีอย่างที่สุด

ในครบรอบวันที่แต่งงานที่ผ่านมานั้น
เธอได้มีโอกาสพาน้องมะลิไปเที่ยวที่หลวงพระบาง

เผยอีกว่าที่หลวงพระบางเป็นสถานที่
ปออยากให้ตัวเองและน้องมะลิเดินทางไปนานมากแล้ว
และบอกต่อว่าปีนี้ถือเป็นการครบรอบการแต่งงานปีที่ สาม แล้วค่ะ
มันเป็นภาพที่มันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวโบพี่ปอคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ
แล้วรูปวันที่ถ่ายเนี่ยก็ยังคุยเล่นกับพี่ปอเลยว่า
อยากจะให้คนอื่นเห็นจังเลย
อยากให้เขารู้สึกมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่โบเองก็เป็นคนขอพี่ปอไว้ว่า
เราเก็บกันไว้ดูเองดีกว่าอะไรอย่างนี้
เมื่อวันหนึ่งเขาไม่อยู่
แล้วเขาก็ไม่ได้มาร่วมรู้สึกกับเราในวันนี้
แต่ในใจโบก็มีความรู้สึกว่า
เขารับรู้ว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญ
จริงโบกับพี่ปอก็อยู่กันมานานมากแล้วนะคะ
แต่ถ้าจะนับตั้งแต่วันที่เรามีพิธีแต่งงาน

สำหรับความคืบหน้าในการเข้าโรงเรียนของน้องมะลิ
โบแวนด้าเผยว่าจะเข้าเรียนในช่วงเดือนสิงหาคม

แต่เป็นโรงเรียนที่เน้นเรื่องของวัฒนธรรมไทยด้วย
ซึ่งที่นี่เป็นโรงเรียนที่เธอกับปอวางแผนไว้นานแล้ว
ซึ่งเธอก็ได้พาน้องมะลิไปทดลองเรียนที่โรงเรียนมาเรียบร้อยแล้ว

ปรับตัวเข้ากับบรรยากาศของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี